ระทึกขวัญชายสติไม่ดีกระโดดขวางทางกระนำทุบรถชาวบ้าน
ติดตามได้ในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชิสาสวัสดีค่ะพี่ดาว
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้นี่แปลกอกแปลกใจนะ
มากัดกันได้ยังไงสองสาวเราแบบนี้
โอ้ยก็พอกัดกันหอมปากหอมคอก็พอ

เรียกว่าคุยกันถูกคอแล้วกันวันนี้

เอาคุณชนะต้องพักก่อนช่วงนี้นะคะ ค่ะ

ก็คุณผู้ชมติดตามอยู่ก็สามารถพูดคุยกับเราได้เหมือนกัน
ส่งไลน์มาคุยกันหน้าจอสดตรงนี้เลย
พูดถึงวันนี้มากมายหลากหลายเรื่องราวเลยนะคะพี่ดาว

เรื่องของความใจร้อนเนี่ยมันพูดยากนะ
เลือดเนี่ยมันร้อนมากนะถ้าเป็นวัยรุ่นนะคะ
โอ้โหวัยรุ่นเลือดร้อนก็ไง
ระบายความในใจ
ทะเลาะเบาะแว้งกันไปทะเลาะตบตีกันกลางถนน

คนอื่นเขาก็เดือดร้อนกันเหมือนเหตุการณ์นี้แหละคุณผู้ชม
เฉยว่ะ
โอเด้โอเด้ โอเด้โอเด้ โอเด้โอเด้ โอเด้
คุณชนะเห็นข่าวนี้ต้องรู้สึก อดรนทนไม่ไหวแน่นอน
เพราะเขาไม่ชอบการทะเลาะวิวาดกัน
ใช่ไหมแล้วเนี่ยในคลิปที่เราได้ยินเสียงนะ
เอาเด้เอาเด้มีการยั่วยุยั่วโมโหกันไปอีกอะค่ะ
แล้วก็ปิดถนนกันแบบไม่สนใจใครเลยว่าใครจะเดือดร้อน
หรือว่าใครจะโดนลูกหลงนะคะคือวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย
กลุ่มแรกขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยค่ะในซอยนั้นมีวัยรุ่นเจ้าถิ่นอยู่
เอาล่ะเจ้าถิ่นมาเจอกับคนที่มาบุกรุกก็เลยตั้งรับกันนะคะ
สู้รบปรบมือกันแบบนี้บางคนแบบสู้ไม่ไหวก็ต้องล่าถอยหนีไป
แล้วแคปชั่นบอกเนี่ยสงสารพ่อแม่ผู้ปกครองอย่าทำน้องเลยเนี่ย
น้องน่าสงสารพ่อแม่คนอื่นเขาก็ต้องเดือดร้อน
แล้วบอกพี่กัดด้วยว่าอ่อนนุษย์พันธนาการขับรถผ่านเฉย อ๋ออะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยย่านอ่อนนุษย์พัฒนาการ
เราก็ต้องไปถามตำรวจในพื้นที่สน.คลองตันค่ะ
ได้รับคำตอบคุณตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
คลิปนี้เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เรื่องต้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ยังไม่มีผู้เสียหายรายใดเข้ามาแจ้งความเลยนะ
อ้าวถ้าอย่างนี้ก็จะเอาเรื่องไม่ได้อะสิ โอ้เอาใครที่ ถือว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย ค่ะ
ในเหตุการณ์นี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าได้รับความเดือดร้อนไปแจ้งความได้นะคะ
ที่สอนอคลองตันจะได้จัดการกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะ ที่สำคัญคือเราเป็นห่วงเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่
นะคะถ้าหากว่าไม่มีการกำราบไม่มีการเอาผิดเนี่ยเดี๋ยวจะไปก่อเหตุที่ไหนก็ได้
เดี๋ยวจะวุ่นวายกันไปหมดนะ ยังไงก็ฝากผู้ปกครองด้วยแล้วกันฝากคุณตำรวจด้วยนะคะ
อ้าวต่อไปนี้นะคะงงกันหรือเปล่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะเข้าไปช่วยเหลือผู้ชายที่เป็นลมชักอยู่กลางถนน
หลังจากนั้นนะคะมีชาวบ้านไปมุงดูแต่ชาวบ้านอะไปด่ากู้ภัย ทำไม เอ้า
ว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างโน้นทำไมไม่ทำอย่างนี้เกิดอย่างนั้น
กู้ภัยเขาก็บอกว่าก็นี่เป็นวิธีที่ผมเรียนมาอ้าวเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าต่อค่ะ
ตั้งนาน ไม่บอกเดี๋ยว ยิงไปเลยนี่ จนไม่อะ นู่นจนอยู่เร็ว นู่นนู่นไต่เต็กเหยียบอยู่นู่น ปวดที่ปวดที่ปวดที่สวัสดีสวัสดีศูนย์สวัสดี ถึง
โอ้โหเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นลมชักอะค่ะอยู่ข้างถนนนะคะ
แบบนี้นี่เป็นกล้องจากหน้ารถของพี่กู้ภัยนะ
ที่เขาพยายามเข้าไปถึงสถานที่ที่มีคนเป็นลมชักให้เร็วที่สุด
และข้อความเขาก็เขียนแบบนี้ค่ะ
ว่าผมมาเจอผู้ป่วยเป็นลมชักที่ถนนศรีธรรมโศก

ผมกับทีมพยายามจับผู้ป่วยนอนตะแคง
ป้องกันไม่ให้น้ำลายไปอุดตันทางเดินหายใจ

ชาวบ้านที่มามุงดูขออภัยนะคะ

พวก อืมทำไมไม่ช่วยไม่หาอะไรมายัดปากคนป่วย
ทำไมจับนอนตะแคงเดี๋ยวเขาก็หายใจไม่ออก

ก่อนหน้านี้เรามีความคิดว่าใครที่เป็นลมชัก
ให้เอาช้อนยัดปาก จะได้ไม่กัดลิ้นตัวเอง เออเพื่อที่จะอ่า

เดี๋ยวเราจะบอกตอนท้ายแล้วกันคุณผู้ชมติดตามแล้วกันว่า
วิธีที่เขาประถมพยาบาลคนที่เป็นลมชักเป็นยังไง
แต่พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเอาละค่ะ
ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นใหญ่เลย
หลายคนชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชา
ร่วมใจที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
แม้ว่าสถานการณ์จะถูกกดดันเหลือเกิน
ถูกคนด่าก็ตามแต่ก็ยังทำงานอย่างเต็มที่
เป็นหลักสูตรพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามาให้กำลังใจ
เขียนข้อความคอมเมนต์เลยเนี่ยบอกอย่าสนใจจ้า
เรียนมาแล้วก็ทำตามที่เรียนมาถูกต้องแล้วค่ะเก่งมาก
นี่เป็นข้อความยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับขอบคุณด้วย
ค่ะเอาทีนี้ทีมข่าวสอบถามไปยังนาย
นัตติพงศ์ขาวผ่องเป็นตำแหน่งผู้ช่วย
หัวหน้าแผนกบรรเทามูลนิธิประชาร่วมใจนครศรีธรรมราช

เขาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนช่วงเย็นยี่สิบธันวาคม
ตัวเขาเองกับทีมงานเนี่ยขับรถผ่านถนนจุดนี้
ไปเจอผู้ป่วยอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ชาย
เป็นลมชักอยู่เลยค่ะอยู่ข้างถนนรีบเข้าไปช่วย
ที่คุณชิสาได้บอกไปเขาเรียนมาค่ะ
วิธีการก็คือให้ผู้ป่วยนอนตะแคงเนี่ยค่ะ
ป้องกันน้ำลายไปอุดกั้นทางเดินหายใจ

แต่ระหว่างนั้นน่ะก็มีไทยมุงไทยมุงมาแล้วค่ะ
ไทยมุงเป็นผู้หญิงสองสามรายตะโกนมาเลยดังเลย
ลักษณะเหมือนด่าทอหยาบคายเลยค่ะ
ซึ่งตัวของพี่กู้ภัยเองเขาก็ยอมรับนะว่า
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แหมกำลังช่วยคนแต่ทำไมมีคนมาด่า
แต่จิตใจของผู้ช่วยเหลือมันมีมากกว่าก็ไม่คิดอะไร
ก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำผู้ป่วย
ส่งไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ต้องบอกว่าช่วยทันตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้วันนี้เรามีโอกาสได้ไปพูดคุย
กับเจ้าหน้าที่สองนายที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็บอกนะสองนายนี้นะคะไปช่วยนะที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเอาจริงนะผมก็น้อยใจบ้าง
แต่ในฐานะเจ้าหน้าที่มูลนิธิผมทำงานเพื่อสังคมอยู่แล้ว
จะขอทำหน้าที่ต่อไปไม่มีท้อท้อมีไว้ให้ลิงถือ
อันนี้เรียกเป็นคนสู้ชีวิตแบบนี้ช่วยเหลือผู้คนด้วย
ใช่แล้วก็ยืนยันว่าฝึกมาเป็นอย่างดีเอาฟังเสียงค่ะ ตามที่เรียนมาเลยครับช่วยตามที่เรียนมาจับ
ให้กำลังใจคนทำงานแล้วกันแต่ว่าดิฉันมีโอกาสได้คุยกับคุณหมอด้านระบบประสาท
คุณหมอบอกว่าถ้าเจอคนป่วยโรคลมชักนี่นะต้องจำคำนี้เลยค่ะ
ว่าไม่งัดไม่ง้างไม่ถ่างไม่กดนี่ไม่ทั้งหมดชักจะหยุดเอง
นี่ท่องเป็นโซโลแกนเลยคุณผู้ชมแล้วก็นอนตะแคงอย่างที่เจ้าหน้าที่เขาทำแบบนั้นแหละ

ถูกต้องก็เป็นเรื่องการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
แต่เรื่องนี้ดิฉันไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดถูกเจ้าจอราเข้กัดแล้วเนี่ย
ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยน่าตกใจเหลือเกินค่ะ
เพราะว่าจราเข้กัดเด็กค่ะ
มันตัวใหญ่อะ ถูกไหมเนี่ย ยังอยู่ไหม เออ ถูกตัวไหมเนี่ย

ระเบิดน้ำเลยนะคะ มือเปล่าเลย
ค่ะโอ้โหแล้วคุณคิดดูจราเข้มันไม่ใช่แมว

มันโผล่มาจากบ่อน้ำนะคะแล้วก็ไปกัดแขนซ้ายของเด็กชายพัฒตินันภูลทรัพย์อายุแปดปีหรือน้องอ๊อฟ
คือจราเข้กัดเนี่ยมันไม่ได้กัดเบาไงกัดนิดหน่อยเนี่ยก็เรียกว่าบาดเจ็บมาก
อย่างน้องเนี่ยแขนซ้ายหักผิดรูปสองท่อนเลยนะคะ
โอ้โหทีนี้ต้องไปถามคุณยายนะคะคุณยายของน้องที่ถูกกัดชื่อว่าคุณยายพจนี
คุณยายเล่าไปน้ำตาคลอไปค่ะบอกว่าก็จุดเกิดเหตุมันเป็นบ่อน้ำข้างบ้าน
ใหญ่ด้วยนะขนาดประมาณหนึ่งงานลึกตั้งสองเมตร ช่วงเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
หลานเนี่ยหลานออฟเนี่ยไปขุดไส้เดือนอยู่แถวแถวริมฝั่งพอดีเลย
จราเข้เห็นค่ะโผล่มาเลยโผล่มาจากน้ำเลยกัดน้องแล้วก็พยายามลากลงไปในน้ำ
หวังจะกินเป็นอาหารนะคะ ใช่ พอมันกัดมันก็บิดใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยน้องอ๊อฟใจสู้ค่ะร้องขอความช่วยเหลือจนมีคนมาช่วยและรอดชีวิตมาได้
คุณยายเชื่อว่าเจ้าจอราเข้ตัวนี้ มันหลุดมาจากฟาร์มแน่นอน
อะถ้าอย่างนั้นต้องไปถามนายยุทธนาประเทศซึ่งเป็นหัวหน้าป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
หัวหน้าบอกปกติแล้วเนี่ยจระเข้จะไม่ทำร้ายคนนะ แต่พฤติกรรมจระเข้ตัวนี้คาดว่าน่าจะหิวโซ หิวมากค่ะ หิวมาก
พอเห็นน้องอ๊อฟอยู่ใกล้บ่อไงอาจจะคิดว่าเป็นเหยื่อก็เลยโผล่ขึ้นมากัดจนได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางหัวหน้าเนี่ยได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปจับจระเข้แล้วก็ส่งจระเข้ไปยังศูนย์วิจัยเพื่อศึกษาวิจัยต่อไป อืม
อัปเดตอาการบาดเจ็บของน้องออฟกันหน่อยที่เรา เห็นเป็นบาดแผลแขนซ้ายเมื่อกี้ค่ะที่เย็บใหญ่ๆเยอะๆ ยังคงต้องดูแลอยู่ในความดูแลของแพทย์นะ ดีค่ะ ค่ะ
ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เนี่ยค่ะ อุ้ยตายละเนี่ยรอผ่าการผ่าตัดรอบสองเพราะกระดูกยังไม่เข้าที่แล้วก็ต้องใส่เหล็กเสริมเพิ่มเข้าไปด้วย ค่ะ
แต่อาการโดยรวมเป็นแบบนี้นะคะคุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลเพราะน้องกำลังใจดีมากค่ะ
แหมน่าชื่นชมนะที่เด็กตัวเล็กถูกจราเข้จัดกัดแต่ใจสู้นะ
ส่วนเรื่องทางคดีค่ะตำรวจสพนปริงลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะพบว่าจอราเข้ตัวนี้เป็นจราเข้เลี้ยงค่ะ
มันหลุดออกมาจากฟาร์มที่อยู่ใกล้นั่นแหละพี่ดาว
ไงนะแต่ก็ตั้งข้อสันนิษฐานอีกว่าเอ๊ะหรือจะเป็นจราเข้ธรรมชาติที่หลงเข้ามา
มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างค่ะถ้าหากว่าเป็นจราเข้หลุดจากฟาร์ม
แน่นอนค่ะตำรวจต้องดำเนินคดีกับทางเจ้าของฟาร์ม
ตอนนี้ก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมอยู่

หลุดออกมาจากฟาร์มจริงเจ้าของฟาร์มจะต้องหาวิธีป้องกันนะ

ถูกค่ะไม่งั้นชาวบ้านหวาดภาวะไปหมดเลย
ค่ะค่ะส่วนเนี่ยชาวบ้านหวาดภาวะแต่ไม่ใช่ภาวะจระเข้
ภาวะคนดมกาวมานั่งอยู่แถวน่ากลัวค่ะมานั่งอยู่แถวบ้านแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โวยวายวิ่งเข้าหาใคร
แต่ก็ต้องกลัวไว้ก่อนดูคลิปค่ะ

แจ้งสั่ง
โอ้โห น่ากลัวนะคนนี้
คนสติไม่ดีนะเราก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะเดินไปทางไหน
เขาจะไปหยุดยังไงหรือไปทำร้ายใครยังไงบ้างอะค่ะ

แล้วไล่ทุบรถเสียงดังตุบตับตุบตับนะคะแล้วก็ด่ายาบคายด้วย

คนสติไม่ดีแต่ขาดการรักษาขาดยา
นั่นไงก็เลยสร้างปัญหาให้กับชาวบ้าน
กระโดดตัดหน้ารถวิ่งหาคนขับโชว์นิ้วกลางใส่เขา
บางครั้งก็ไปมีเรื่องชกต่อยกับคนอื่น
ทำแบบนี้หลายครั้งญาติพี่น้องใครเอาไปจัดการด้วย
ล่าสุดนี่ไงวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ช่วงตีสี่คนสติไม่ดีอายุสามสิบปีรายนี้
วิ่งไปขวางหน้ารถกระบะคันหนึ่ง
เขาขับมาพร้อมกับภรรยาที่กำลังจะไปจ่ายตลาด
อยู่ที่ซอยชัยพฤกษ์สิบสองแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพ
แต่คนสติไม่ดีเนี่ยนะคะ ไปไล่ทุบกระจกรถเขาแตกเสียหาย
ด่ายาบคายอีกต่างหากนะจะเข้าไปทำร้ายคนขับด้วยคุณ
ทางคนขับคนถ่ายคลิปเขาก็เลยป้องกันตัวนั่นเองนะคะ

เอาทีนี้นะคะหนุ่มอายุสามสิบสามปีซึ่งเป็นคนที่ถ่ายคลิป
เราก็ต้องไปถามเขานะแม้ว่าเขาจะไม่ได้ถูกทำร้าย
แต่เขาอยู่ไกลเนี่ยแล้วเขาเป็นคนถ่ายคลิปค่ะ

เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดเลย
ตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เขาไปช่วยนะ
ไปช่วยห้ามคนสติไม่ดีไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่น
และอยากจะอธิบายว่าที่เห็นคนไปรุมเยอะเนี่ย
ไม่ได้ไปรุมทำร้ายคนที่สติเขาไม่ดีนะ

และทีนี้คนขับรถกระบะที่เป็นเสื้อเหลืองเนี่ยค่ะ

กลัวว่าทรัพย์สินมันจะเสียหายเพราะรถถูกทุบ
คนถ่ายคลิปบอกว่าคนสติไม่ดีน่าจะเมามาด้วย
เพราะอารวาสเลยดึงกระจกทุบกระจกรถจนแตก

คนที่เข้าไปช่วยก็กลัวจะได้รับอันตรายนะคะ
แต่หลังจากที่ตัวเองห้ามแยกย้ายกันค่ะ
แล้วคนขับรถกระบะนะคนเสื้อเหลืองเขาก็ไม่เอาเรื่องด้วย
เขาบอกว่าเดี๋ยวกระจกแตกผมรับผิดชอบเอง
ฟังเสียงกันหน่อยแล้วกันนะคะ รักษาได้มันก็ดีดีกับตัวมันแล้วก็ดีกับคนอื่นทำให้คือ วันดีคืนดีถ้าเขาคนอื่นเขาไปประสบเหตุขึ้นมาอย่างเงี้ยคนเขาก็ได้รับความเดือดร้อนนะนะเขาพูดถึงนะจริงก็อยากให้รักษาเอามันไปรักษาแหละถ้าเกิดญาติ
พี่น้องเขาไม่ดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ย มันมันเดือดร้อนคนอื่นเขาอะถ้ามันไม่เดือดร้อนคนอื่นเขาก็ไม่มีใครเขาไอ้นี่มันหรอกพูดถึงอะ เพราะว่ามันก็อยู่ร่วมกัน
ได้ใช่ป่ะคนเหมือนกันมนุษย์เหมือนกันแต่ทีนี้ว่ามันผมมองว่ามัน
คนอื่นเขาเดือดร้อนอะมันเมาแล้วมันอารวาสอย่างเงี้ย
หนุ่มเจ้าของร้านจำหน่ายแบตเตอรี่เนี่ย
เขาก็บอกนะว่าตัวเขาเองก็เคยให้ข้าวให้น้ำกิน
เขาสงสารอยากจะพาไปรักษาตัวเหมือนกัน
เพราะว่าก็จะได้ดีต่อตัวเขาแล้วก็คนอื่นก็ปลอดภัยด้วยนะ
ก็คือเหมือนกับอยู่ในสังคมช่วยอะไรได้ก็ช่วย
แต่ว่าถ้าหากว่าปล่อยให้เขาป่วยแล้วอารวาสแบบนี้เนี่ย

สิ่งที่สำคัญที่สุดคือครอบครัวแล้วก็ญาติ
ใช่ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันคุณผู้ชมเรื่องปัญหา
ครอบครัวหรือปัญหาส่วนตัวที่จัดการไม่ได้แล้วก็เลือกวิธีการฆ่าตัวตาย
เรื่องนี้มีอีกแล้วนะคะคือมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ภูเก็ต
ยืนบนสะพานสารสินตัดสินใจกระโดดน้ำฆ่าตัวตายค่ะ
เป็นช่วงที่คนไปช่วยนะคะคุณผู้ชม

ทีชีวิตก็ว่าได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้
บนถนน แถวสะพานสารสินนะคะเป็นจุดชมวิว
ตำบลไม้ขาวอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแล้วค่ะ
ตอนที่กระโดดลงไปเนี่ยก็ลอยคอรอคอยอยู่ตรงนี้
จนกระทั่งมีเสียงตะโกนจากสะพานดังเป็นระยะระยะตะโกนให้ช่วยอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีชาวประมงนำเรือเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็กลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยโอ้โหโล่งอกโล่งใจ
จากนั้นก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลให้ตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
ก็ได้ข้อมูลจากเธอแบบนี้นะคะ
ชื่อว่านางสาวดวงรัฐอายุสี่สิบปี

จากการสอบสวนของตำรวจสพท่าชัดชัย

หญิงคนนี้มากระโดดสะพานหวังจะฆ่าตัวตายเพราะน้อยใจ
มีปัญหาครอบครัวประกอบกับเป็นโรคซึมเศร้าด้วย

ใช่ค่ะก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะคะ
ล่าสุดนะคะข้อมูลก็คือว่า
เดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีคนคิดจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
รวมผู้หญิงคนนี้ เป็นรายที่สี่แล้ว
สำหรับสะพานสารสินเขาก็มีตำนานเหมือนกันนะคะ
ตำนานความรักความรักของคนสองคนที่ผิดหวัง
แล้วก็ตัดสินใจกระโดดน้ำตั้งแต่ปีหนึ่งหกค่ะ
ซึ่งเรื่องราวนี้เคยสร้างเป็นละคร
เคยสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยเรื่องสะพานรักสารสิน
เอาจริงแล้วตอนนี้สะพานสารสิน

แล้วก็ให้แค่ให้คนเดินลักษณะเป็นจุดชมวิวเท่านั้นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญในอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตนะคะ
อะ มากมายหลากหลายช่วงนี้เล่าข่าวกันไปแล้ว
เอ้าเรื่องต่อไปเขาบอกตาดีได้ตาร้ายเสีย
ยังไงคะเนี่ยคุณตาดีหรือคุณตาร้ายคะคุณชิสา
ตาดีแน่นอนค่ะแต่จะดีจริงหรือเปล่าไม่รู้
กลับมาอยู่กับคู่กัดสะบัดข่าวนะคะพี่ดาวพี่ดาวตาดีหรือเปล่าเดี๋ยว
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะใส่ตาสั้นนิดนึง
ตั้งใจแล้วกัน คุณผู้ชมก็เช่นกันถ้าอยากจะตาดีได้โอเคค่ะ

ต้นมะขามต้นนี้เลยค่ะพี่ดาว

เป็นจุดที่เป็นกระท่อม

หลวงปู่สวงหรือเทวดาเดินดินค่ะ

โอ้โหเดี๋ยวนี้เจริญขึ้นเยอะเลยอะ

ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สวง

แหล่งท่องเที่ยวให้มาชม
ให้มาศึกษาเรื่องราวของหลวงปู่สวง

คือด้วยบารมีของท่านก็มีผู้คนมากราบไหว้เยอะ
แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงที่บอกไว้ไง
ที่มีต้นไม้อะนะมันคือต้นมะขามค่ะแล้วมีผ้าผูกเป็นสีสี
มันน่าสนใจนะจะเดินเข้าไปธรรมดาก็ไม่ได้ต้องเอาแป้งไปด้วยค่ะ
จะได้เห็นชัดชัดใช่ไหมคุณลุงพลค่ะนี่ลุงพลใส่เสื้อยีนนี่นะคะ
บอกว่ามาจากอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์มาพร้อมกับเพื่อนบ้าน
เพราะว่าหลายคนบอกมาว่าให้มาที่นี่มาที่นี่แล้วจะสมหวัง
แล้วลุงพลเองนะคะก็มาแล้วหลายครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ
มาปุ๊บก็จะมาส่องเอาปากกากระดาษพร้อมแล้วก็ดูแบบนี้ค่ะ
แล้วบอกว่าได้แล้วเดี๋ยวจะ กลับไป กลับไปซื้อหาทันที ต้นมะขามปู่
ค่ะก็ตาดีได้ก็ได้อะนะคะแต่ถ้าตาร้ายก็ตัวใครตัวเขานะคะ
คุณผู้ชมเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของ การลุ้นความเสี่ยงนะ

ฉันหาไม่เจอเห็นแต่ตัวที่ลุงพลเขียนนั่นแหละค่ะ
ขอก๊อปปี้แล้วกันนะคะ เอาที่สบายใจ อะไรก็ตามเนี่ยนะคะเดี๋ยวขอไปคิดก่อน
แต่ความน่ารักของเด็กไม่ต้องคิดเลยนะคะ
ติดตามในช่วงสะบัดข่าวเด็ก เต้นโดดีดงและดีโดดี
ตอนนี้ฮิตมากกำลังดังเลยค่ะพี่ดาว
โคเวอร์เยอะมากในติ๊กต๊อกคุณโคเวอร์หรือยัง
เพลงนี้จะพลาดได้ยังไงล่ะคะ
ตายแล้วมีดิฉันคนเดียวสินะที่แพ้
ดิฉันเนี่ยแพ้คุณชิสาด้วยและแพ้น้องแฝดสองคนนี้ด้วยค่ะ
ดังดังข้างในว่าโดดีดงลาดีโดดีดงละมันเต้นบ่ทงลงท้อลงทงเด้งโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนลังเกียกกามงเพ่งมกเพ่งมงเด้งโดดีดง โอ้โหน้องโดดดีดงนี่น่ารักน่าเอ็นดู

เออสองจุกแล้วมีมีแบบว่ามีควงคอควงเอวสะโพกมีท่า
นี่นี่แบบ ถูกเขาตะกันเออโอ้ไม่ธรรมดา
น่ารักมากน้องสองคนนี้นะคะเป็นฝาแฝดกันชื่อลีอากับเอวา
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นดาวดวงใหม่ของติ๊กต๊อก
ใครที่อยากจะติดตามความน่ารักนะเอาขึ้นยูเซอร์ให้หน่อยอันนี้เป็นคลิปอีกคลิปนึงนะ

ต้องแยกให้ออกนะ ลีอากับเอวา โอ้โห
น่ารักน่าเอ็นดูเด็กทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยนะคะ
ก็เป็นความน่ารักสดใสเอามาฝากคุณผู้ชมในยามบ่ายนี้
แต่ไม่หมดเพียงเท่านี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการเล่นสไลเดอร์ของน้องหนูนะคะ
ต้องบอกนะคะว่าเล่นทั้งทีต้องเล่นให้ดีระวังจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

เนี่ยทำไมมันมีรูแบบนั้นหักแบบนั้นล่ะคะ

จริงแล้วเนี่ยน้องหนูผู้หญิงเขาใส่กระโปรงใช่ไหมคะ
มันก็ไปเกี่ยวกับตัวที่มันเป็นสไลเดอร์ผูก

แล้วถ้าบาดขาบาดแข้งไปจะเป็นยังไงลำบากคุณครูค่ะ

ต้องปีนขึ้นไปงัดเอากระโปรงออกมาถลกกระโปรงออกมา
เดือดร้อนถึงหมอไปอีกแต่อย่างนี้คุณผู้ชม
เราดูในมุมขำมันก็ขำที่คุณครูเขานำเสนอแบบตลก
แต่ว่าดูในมุมอันตรายอันนี้เราก็เป็นห่วงนะ

ยังไงก็เล่นกันระมัดระวังนะคะ
อะไรอุปกรณ์อะไรที่มันชำรุดสุดสมก็ซ่อมแซมซะดีกว่า

เด็กบางคนเขาอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีกับบันไดเลื่อนก็ได้

แต่เชื่อว่าเดี๋ยวน้องเขาก็จะมีภูมิต้านทานนะ

เรื่องต่อไปเรื่องนี้กลัวเหมือนกัน

เดี๋ยวตามต่อกัน
คุณผู้ชมค่ะในขณะที่วันนี้สองสาวเนี่ย

ก็อยากจะเล่าในฐานะภรรยาแล้วกันนะ

คือถ้าหากว่าสามีเราเนี่ยทำอะไรผิดมา
เราต้องมีวิธีกำราบเขาแบบนี้แหละค่ะ
ต่อไปนี้ห้ามนะ
เออ ต้องเป็น

อย่าปากดีใส่เขาเข้าใจไหม เออเลิกแล้ว
เออเริ่มแล้ว

โอ้ย

โอ้โห คือ มาดแมนเนี่ย
หนวดเคราเนี่ยคือหายไปเลย
หายไปไหนก็ไม่รู้ กรี๊ดเสียงหลงมาก

ต้องรู้ว่าจุดอ่อนของผู้ชายคนนั้น
หรือสามีคนของเราเนี่ยกลัวอะไร

แน่นอนรายการของเราก็มีข่าวมาเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
ส่วนปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าววันนี้ไปดูภาพความน่ารักนะคะ
สำหรับธาตุแมวแม้ว่าคุณจะเป็นธาตุแมวแต่คุณก็ต้องสอนเจ้านายคุณอยู่ดีแหละค่ะ
เอาลาไปด้วยภาพน่ารักนี้เลยนะคะคุณชิสาและดิฉันสุภัสราลาไปแล้วสวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ
มึงสิเป็นเปรตเด้อตี มึงเข้าใจบ่ มึงสิเป็นเปรตเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย